ค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารเวียดนาม
ยุคแรก ๆ ของเมืองไทยของกรุงเทพเลยก็ว่าได้ ที่มาเปิดเปิดมากี่ปีแล้วครับ ใช่ หกสิบ กว่าปีตั้งแต่ยังไม่เกิด ยูฮูกลับมาพบกันอีกครั้งนะ

เป็นเรื่องรายการที่จะพาคุณไปค้นหา
ที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยสัปดาห์
ก่อนหลังจากที่ฟินกระจายไปกับเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยว
และเมนูเส้นฟิวชั่นในร้านของเหล่าเซลปดารานุ่มหล่อ
ที่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นยาจีนสูตรคุณแม่ที่ร้านคุณต่อเรืองฤทธิ์
ต่อด้วยพาสต้าในคาเฟ่แฟชั่นสุดเก๋ของคุณโก้วสิน
และบะหมี่ฟู้ดทรัคสไตล์ฮ่องกงของคุณเอสุรพันธ์
เชื่อว่าแฟนคงเพลินหูเพลินตากันเลยทีเดียวล่ะสิ
แต่สำหรับวันนี้เราจะขอเปลี่ยนฟิลไปฟังที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติจากร้านเก่าแก่ระดับตำนานกันค่ะ
เริ่มด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเก่า แปดสิบ ปี หนึ่งในสามแม่ทัพแห่งเวิ้งนาครเกษม ต่อด้วยผัดไทยชาววังสูตรเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปี จากสมัยรัชกาลที่ หก ปิดท้ายกับบุญซิกหนึ่ง
เมนูเส้นเวียดนามจากร้านเก่า หกสิบ ปีแห่งย่านบ้านญวน และตอนนี้นักเล่าเส้นของเราก็ standby อยู่แล้วไปเริ่มการเดินทางพร้อมกับคุณน็อตเลยค่ะ
สวัสดีครับ สิบเอ็ดโมงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับ พบกับผมวาริศเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับ เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ วันนี้นะครับเราจะมาตามหาเมนูเส้นในตำนานนะครับ ทั่วกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้จะรวบรวมร้านที่เป็นสูตรเก่า รวมถึงร้านเก่าแก่ที่มีอายุอานามเกิน ห้าสิบ
ปีขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางไปตามหาร้านเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่บอลครับ

แต่ที่ผมได้ยินมาว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อแถวนี้มันเป็นร้านเก่าแก่เปิดมายาวนานกว่า แปดสิบ ปีไม่ใช่เหรอครับ
ผม อ่า จะขายอยู่ที่เวิ้ง พอเวลาเราไปซื้อที่นั่นเราก็จะได้กินก๋วยเตี๋ยว แล้วตอนนี้หากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เวิ้งนครเกษมได้ไหมครับเนี่ย ก็ยัง
จะถูกทุบ ก็เลยแต่ละร้านก็ถูก แยกย้ายกันไปใช่ครับ ผมก็ตามไปกินทุกที่ที่เฮียเขาย้ายไปแหละครับแล้วก็เลยคุยกับ ครับ แยกย้ายกันไป แล้วพี่บอลไปรู้จักเฮียเขาได้ไงครับเนี่ย

ดูตรงแยกวิรุณกษัตริย์เห็นมีที่ว่างให้เช่า

คือถ้าเกิดว่าเราไม่เอาเขามาเปิดตรงนี้เราก็จะหาก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยอร่อย
ไม่ได้แล้ว ก็เลยเอาถ้างั้นเปิดร้านแล้วกัน ถูกต้องครับ

ผมก็กินทุกวันเลยครับ ทุกวันเลยนะครับ

เชื่อว่าแฟนรายการก็อยากเห็นเฮียบัตรแล้วเหมือนกัน
ถ้าอยากรู้ก็ตามไปดูกันเลยจ้า อ่ามาบุกเข้ามาถึงตรงนี้เลยพี่บอลนี่ใครครับเนี่ย ครับผม
เฮียบัตรไร้เทียมทานครับ เฮียบัตรไร้เทียมทานสวัสดีครับ
แม่สวัสดีเฮียบัตรนี่คือเจ้าของสูตรจริงจริง
ใช่ครับเฮียบัตรพูดถึงสูตรของก๋วยเตี๋ยวเนื้อก่อน
มันเป็นสูตรมาจากไหนเก่าแก่แค่ไหนอะไรยังไง มันขายมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองอะ
เหรอขายอยู่ที่ไหน ที่ตลาดปีลังกาใต้โรงหนังเวิ้งนครเกษม
เออใครเป็นคนนำเข้ามาคนแรก อากงก็คือคุณตาของเรา อากง
คุณปู่ของเราทำก๋วยเตี๋เนื้อขายในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลย
คนนิยมทานมากก๋วยเตี๋ยวเนื้อในยุคนั้น เยอะมากเพราะว่าร้านนี้ยังไม่ได้หาบมาเนี่ย
คนต้องมานั่งรอกันหมดแล้ว แล้วพี่บัตรเนี่ยได้สูตรนี้มาจากไง
ได้มาจากเตี๋ย เตีย ใช่ อากงถ่ายทอดให้อาเตีย อาเตียถ่ายทอดให้พี่บัตร
พี่บัตรก็มานั่งขายของตัวเองมาขายอยู่นานไหมครับก่อนจะเจอพี่บอลเนี่ย
ยี่สิบกว่าปี ใช่ จนระเห็จระเหินไปเรื่อยๆ
มากี่ที่บ้าง โอ้มันมันโดนไล่ที่ไปเรื่อยอะ
เวิ้งแล้วก็มาสะพานเหล็กแล้วก็มาที่สามยอดประตูน้ำ
แล้วก็ไปราชพฤกษ์ โอ้ไปหลายที่จากราชพฤกษ์ก็ไปด้วยเหรอ
สุดท้ายพี่บอลเนี่ยเขามาชวนเนี่ยตอนนั้นรู้สึกไง?
คือเราจะเลิกเพราะว่าที่มันแพงไง
เราจนเราท้ออะ พอพี่บอลมาชวนรู้สึกไง?
ก็เขามาชวนว่าเออเรามาทำกันไหมหาที่แถวนี้กันหมด

ก็จังหวะว่าลูกค้าเนี่ยมานั่งกินพูนศิลป์แล้วผ่านมาเห็น
ครับเห็นบ้านหลังนี้ว่าให้เช่าอืม
เขาก็เลยโทรหาเราเราก็เลยโทรหาเขา อืม
เขาก็เลยมาดูแล้วก็ตกลงราคากันเลย
อะไรที่ทำให้พี่บอลเนี่ยไม่ยอมทิ้งสูตรก๋วยเตี๋ยวเนื้อของเฮบัตเพราะอะไร?
พี่บอลว่าน้ำซุปถ้าลองชิมดูเนี่ยมันจะเป็นเหมือน consommé เหมือน คล้ายๆกับซุปอืม
ซุปเนื้อฝรั่งซึ่งมันจะจะใสๆเชงๆไม่ได้ไม่ได้มีกลิ่นเครื่องยาอะไร
เยอะจนเกินไปเป็น กลิ่นเนื้อจริงๆแล้วก็ จะมีเนื้อไม่ว่าจะเป็นเนื้อโกเบครับอืม
เนื้อเพียหรือว่าเนื้อซี่โครง แล้วก็มี เนื้อสาม ชั้นครับ เนื้อสาม ชั้น อืม
คือวิธีการต้มเนี่ยเนื้อมันจะ เปื่อยนุ่ม เปื่อยนุ่มครับใช่
คือการทำแบบโบราณมันค่อนพิถีพิถัน นะ มันละเอียดละอ่อน ใช่ ครับ
ทำให้เนื้อที่ได้มาแต่ละชิ้นนี่มันมีคุณภาพจริง
เมื่อกี้ตอนแนะนำตัวบัตรไร้เทียมทาน ครับผม
ทำไมถึงมีฉายาว่าไร้เทียมทานเพราะอะไร อ่า เสี่ยเจียงเสี่ยเจียงผู้สร้างหนังสหมงคลฟิล์ม อ่าตอนนั้นสมัยเตี่ยขาย เสี่ยเจียง ใช่เป็นคนพาพวกเฉินหลงพวก ฉีเช่าเฉียน มามานั่งที่ร้าน แล้วก็จากเนื้อเวิร์กนครเกษมก็กลายเป็นเนื้อไร้เทียมทานไปเลย ฉีเช่าเฉียน โอ้เหรอ เออ ตอนสมัยนั้นอ่าหนัง
ที่แท้ที่มาของเรื่องนี้ก็มาจากที่เสียเจียงเนี่ยพาเหล่าบรรดานักแสดง
บี่ไร้เทียมทานมาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อในเวิ้งนาคอนเกษมนั่นเอง
เอาเป็นว่ารู้ทั้งประวัติรู้ทั้งที่มาของชื่อ
ก็ถึงเวลามาล้วงเคล็ดลับความอร่อยของร้าน
เทนซันเนื้อไร้เทียมทานกันแล้วล่ะค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ แต่ว่าเริ่มที่อะไรดีนะ เอางี้เดี๋ยวมาดูส่วนผสมแล้วกัน ของก๋วยเตี๋ยวว่ามีอะไรบ้างเริ่มครับผม

เลยครับเฮียน้ำซุปอยู่ไหนเอ่ย ตักมาให้ดูหน่อยได้ไหมว่าในน้ำซุปเนี่ยเราใส่อะไรไป นี่ครับ
บ้าง ตัวยาจีนนี่เราจะเป็นผงหมด เราก็ต้มกัน
น้ำซุปกระดูกใช้ กระดูก เอ้า คือเป็น ไม่มีกระดูก ครับ ไม่มีกระดูกครับใช้เนื้อต้มเนื้อครับ ไม่มีใช้ กระดูกครับ
รื่องยาจีนทั้งหมด ตัวนี้บอกได้ไหมว่ามีอะไร ใช่ครับ
บ้าง มันยี่สิบกว่าอย่างนะครับอย่าให้พูดเลย ถือว่าเป็นความลับแล้วกัน

ก็คือเอาเครื่องเทศต่างผสมกับเนื้อ

ก็ประมาณสี่ชั่วโมง

ไฮไลท์ของเนื้อวัวที่เรียกความนิยมได้มากที่สุด

เพราะในแต่ละวันจะได้ของมาเพียงแค่ สามถึงสี่ กิโลกรัมเท่านั้น

ปริมาณก็จะลดลงไปครึ่งนึงเลยล่ะค่ะ
แฟนพันธ์แท้ของที่ร้านจะทราบกันดีว่า

ก็ต้องรีบมาแบบด่วนจี
หรือเทพหน่อยก็โทรมาจองไว้ก่อนเลยจ้า
แต่ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนมาไม่ทันจริง
เฮียบัตรก็แนะนำให้ลองทานเนื้อสามชั้นดูนะคะ
เพราะว่าเนื้อส่วนนี้จะมีไขมันแทรกหน่อย
เมื่อผ่านการตุ๋นในเวลาที่เหมาะสมแล้ว

สดเลยไม่มีการหมักผ้าคีริ้ว แล้วก็มีลิ้น ของสดดีอยู่แล้วนะฮะมี ผ้าคีริ้ว ลิ้นครับ
อันนี้เป็นเมนูที่เราเพิ่งพัฒนาขึ้นมาให้มีลิ้น

ก็จะมีเนื้อหลากหลายให้เราเลือกสำหรับคนที่รักเนื้อจริงนะครับผม
รู้แล้วว่ามีเนื้ออะไรบ้างมาดูเส้นกันบ้างทางร้านขายเส้นอะไรบ้างครับ

ทีแรกว่าจะมีแค่เส้นหมี่นะฮะ พ อ๋อ
มีวันหนึ่งเฮียไปซื้อเส้นเล็กมาลองทำดู

เป็นความลับอีก ตามท้องตลาดทั่วไปอย่าไปโฆษณาดีกว่า ช่วงสะอาดคอนเฟิร์มสนับส
นุนโดยไลปอนเอฟทุกหยดสะอาดใสขจัดคราบมัน ไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์ติดจาน
คราวนี้สำคัญมากครับพี่บอลครับ

มีวิธีการดูแลรักษาความสะอาดภาชนะของทางร้านอย่างไรบ้างครับ
ร้านเราพอลูกค้าทานเสร็จเราก็จะส่งไปข้างหลังเพื่อจะให้ถูกล้าง

ให้มันสะอาดผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับครับผม
เพื่อไม่ให้มีคราบมันไม่ให้มีกลิ่นอะไร อืม
ไหนตอนนี้ต้องเช็คแล้วนะว่าสะอาดจริงหรือเปล่านะครับผม

นี่สะอาดมากเลยนะครับผม
จานชามสะอาดใสไร้กลิ่นจริงด้วย

ถ้าใส่ใจในเรื่องความสะอาดขนาดนี้นะครับผม

ไร้คราบมันไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์ติดจาน
ช่วงนี้พักหายใจหายคอกันสักครู่
เดี๋ยวกลับมาซดน้ำซุปร้อน
เคี้ยวเนื้อชิ้นโตเอาให้เพลินพุงกันไปเลย